เผาผ่านบ้านเรือนประชาชนและร้านค้าหลายสิบหลังคุณ
ค่ะ โอ้โหเขาบอกว่าความเสียหายเป็นร้อยล้านเลยนะฮะ

แต่ว่าตอนนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับการขายลอตเตอรี่ออนไลน์
อย่างไม่ว่าจะเป็นมังกรฟ้าหรือกองสลักพลัสกันหน่อย

ใช่ค่ะงวด สิบหก เมษานี้ส่วนกองสลากพลัสเนี่ยก็โดนตรวจสอบด้วยเหมือนกัน
ทีนี้เบื้องหลังในการที่จะเอาผิดเนี่ยมันมาจากอะไร

อยู่กับอาจารย์สุภาพแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับเรื่องลอตเตอรี่เรื่องหวย
เป็นเรื่องใหญ่ของสังคมไทยจริงจริงครับ เรื่องการลุยเข้าไปตรวจสอบการขายหวยออนไลน์
ของมังกรฟ้ากับกองสลากพลัส วันศุกร์มังกรฟ้าเจอกองสลากพลัสเจอวันจันทร์
ชาวบ้านเขาตามข่าวนี้แล้วเขาอยากรู้กันเยอะว่า หนึ่ง
ใครเล่นอะไรอยู่กับใครครับ ใครจะรื้อขุมทรัพย์ใครครับเนี่ย
แน่นอนคำถามแบบนี้เนี่ยหาคำตอบบนโต๊ะไม่ได้หรอก
นายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ก็ถูกถามตอบแต่ว่าอย่าพูดถึงเรื่องห้าเสืออีก
ห้าเสือไม่มีแล้ว แต่ว่าใครที่ได้ฟังที่
คุณเสกสกลอัตถาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรี
ประจำนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์รายการนี้เมื่อเมื่อวันซืน
คุณเสกสกลพูดให้เข้าใจได้เลยว่างานนี้ เป็นการสาวไปหาต้นต่อ
ต้นต่อที่เอาสลาก จะโคต้าอะไรตรงไหนก็ตามแต่เถอะ
ส่งไปให้บริษัทที่ขายออนไลน์ มันยังมีอยู่
ไม่งั้นแล้วจะเอาไปได้ยังไงเป็นล้านล้านฉบับ
ฉะนั้นคุณเสกสกลถึงบอกว่า ถ้าเจอตอก็ขุดตอ
ต่อใหญ่ก็แค่ไหนก็ไม่กลัว ประเด็นที่คนอยากรู้อยู่ตรงนี้ครับ
นายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นักข่าวถามว่า มีการมองกันว่ารัฐบาลเดินเกมสลากกินแบ่งช่วงนี้
เป็นเรื่องการเมืองที่ต้องการไล่บี้เจ๊ดอ เพราะเจ๊ดอมีความสัมพันธ์กับนักการเมืองระดับสสคนหนึ่ง
ผมคิดว่าที่นักข่าวถามเนี่ย ท่านผู้ชมก็คงพอนึกออกว่านักการเมืองระดับสสคนหนึ่ง
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้น่าจะเป็นใคร นายกตอบว่า เป็นเรื่องที่เราต้องทำ
อย่ามองทุกอย่างเป็นการเมืองไปหมด
แต่ว่าคนจะเชื่อที่นายกพูดหรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่ง
สอง ประเด็นที่คนอยากรู้ก็คือว่า
มังกรฟ้ากับบริษัทกองสลากพลัสเนี่ย เขาผิดอะไรเหรอครับ
ที่ยกทัพโยธาไปลุยเขาอย่างนั้นอ้าววันนี้มีคำตอบ
คำตอบจากหัวข่าวที่ว่า
ขอคำสั่งสาร ปิดเว็บไซต์มังกรฟ้าหลอกขาย
ไม่มีสลากจริงอ้าว อ้าวดูข้อหาดูรายละเอียดหน่อย
คุณชัยวุฒนาคมานุสร บอกว่าได้รับการประสานจาก
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน ผู้ช่วยผบตร.
ที่ไปร่วมกันกับกระทรวงได้ให้เจ้าหน้าที่ใช้อำนาจตามพรบ.
ว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ดำเนินการยื่นขอศาล
สั่งปิดกั้นเว็บไซต์มังกรฟ้า ภายในวันนี้
เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย หลอกลวงประชาชน
แล้วก็นี่นี่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
โดยไม่มีสลากจริงตามจำนวนที่ประกาศขายไว้
แล้วก็ขายเกินราคา ทีนี้ในข่าวก็บอกว่า
เจ้าหน้าที่ไม่ได้ดำเนินการแค่เว็บไซต์มังกรฟ้าเท่านั้นนะ
ยังรวบรวมพยานหลักฐานของทุกเว็บไซต์ ที่มีความผิดดำเนินการ
ขอคำสั่งสารปิดหมด ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานว่ามีจำนวนกี่เว็บไซต์ที่ทำผิดกฎหมาย
แปลว่าจะเอาผิดช่องทางนี้ คือเว็บไซต์ทำผิดกฎหมาย
หลอกขายไม่มีสลากจริง เอ้าเพื่อความเป็นธรรมกับ บริษัท
ที่เขากำลังจะถูกสั่งปิดเว็บไซต์ ขอดูตรงนี้หน่อย
เบื้องต้นยังไม่มีการชี้แจงชี้แจงความผิดครับ
แต่หากชี้แจงแล้วมีความผิด
เว็บไซต์อาจจะต้องถูกปิดจริง

ตอนนี้ทางฝ่ายกฎหมายกำลังทำหนังสือ
ยื่นเรื่องต่อสารเพื่อคัดค้านการปิดเว็บไซต์
นี่คือเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปจนมาถึงเที่ยงวันนี้
ทีนี้สำหรับประชาชนคนธรรมดาอย่างเรา
ฟังเรื่องนี้แล้วเราควรจะคิดยังไง
หนึ่งกลุ่มที่เป็นลูกค้ามังกรฟ้าหรือกองสลากพลัส
หรือบริษัทอื่นที่ขายออนไลน์เนี่ย
เขาไม่ได้ติดใจเรื่องราคาแพงหรอกครับ
เพราะเขาบอกว่าไปซื้อที่แผงไหนก็แพงทั้งนั้น
ขับรถจากในหมู่บ้านออกไปปากซอย
ก็เจอราคาพอกัน แล้วก็ต้องเสียค่าน้ำมัน
น้ำมันก็แพง ฉะนั้นการซื้อทางออนไลน์เนี่ยสะดวก

คือไม่มีปัญหาเรื่องราคาเพราะสะดวก
กลุ่มที่สองคือประชาชนคนซื้อลอตเตอรี่ทั่วไปเนี่ย
เขาเฝ้ามองปฏิบัติการครั้งนี้ด้วยความหวังที่ว่า
หลังจากมีการล้างบางกันแล้วล้างกลไกเดิมๆล้างอิทธิพลผลประโยชน์กันแล้วเนี่ย
ลอตเตอรี่จะเหลือแปดสิบบาทจริงไหม
อันนี้เป็นความหวัง เป็นความหวังของลมลมแรงๆก็ดีกว่าไม่ได้หวัง
แล้วถ้าไม่สมหวัง หรือผิดหวัง ก็ไม่เห็นเป็นไร
เพราะเรื่องของการประกาศจะลุยกับสลากกินแบ่งแพงเนี่ย
ไม่ใช่เพิ่งมาเป็นตอนนี้ไม่ใช่รัฐบาลนี้
รัฐบาลไหนก็ประกาศแบบนี้ สู้กันมาหลายรัฐบาลแล้ว
ยื้อกันมาเยอะแล้ว สู้กันมาหลายยกแล้ว
แต่ไม่ได้เอาไม่ได้เอาไม่อยู่
คนที่ซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยเนี่ย เขาซื้อความหวังครับ
อย่าถามว่า ทำไม คนถึงมีความหวังกับลอตเตอรี่กับหวย
โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ช่วงเวลาที่เจอปัญหาโควิด
รายได้หายรายได้ตกต่ำ
ความหวังเดียวของคนที่พอมีพอกินก็คือลอตเตอรี่นี่แหละครับ
ใครจะว่ามอมเมาใครจะว่าอะไรก็ว่า
เถอะแต่ความหวังอื่นเขาไม่มีครับ
หวยทั้งใต้ดินทั้งบนดินนี่แหละ
ฉะนั้นโดยหลักการนี้
รัฐบาลจึงไม่ควรปล่อยให้คนบางกลุ่มบางพวก
ใช้อิทธิพล ใช้บารมี ใช้ช่องว่างของกลไก
สร้างความมั่นคั่งมหาศาล
จริงอยู่ ห้าเสือนั้นไม่มีแล้ว

แต่ว่ามันมีเสือตัวใหม่ไหมล่ะครับ
ปัญหามันอยู่ตรงไหนล่ะครับ
ผมถึงบอกว่าเอองานนี้คนก็สนใจเยอะ

ในกระบวนการที่จะเข้าไปล้างบางล้างอิทธิพลล้างกลไกกันใหม่

หวังว่าลอตเตอรี่จะขายได้ในราคาแปดสิบบาท
ก็ขอให้ล้างบางได้สำเร็จ
แล้วล้างกลไกให้สำเร็จ
วางกฎเกณฑ์วางระเบียบใหม่
ผมดูรายละเอียดที่เขากำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้

กำลังหาช่องทางอยู่ตอนนี้
ผมก็มั่นใจว่าสุดท้ายแล้วน่าจะเอาอยู่

คือทำให้ลอตเตอรี่เหลือ แปดสิบบาทได้
เอ้าก็ หวังไว้ดีกว่าไม่หวังครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ